ว่าแล้วนะคะตัวแม่จะแคร์เพื่ออีกหนึ่งท่านละกัน ใครจ๊ะ
เปิ้ลไอลีนเงินเท่านั้นที่ knock everything.
แล้วก็ดังทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะแม่เปิ้ลแกบอกว่าโอ้โหตอนนี้ฉันไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ
คนขอซื้อลิขสิทธิ์ไปทำโฆษณงโฆษณาแปดเก้าเจ้าแล้วนะจ๊ะ
แต่เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมความฮอตของแม่เปิ้ลค่ะ
มีคำถามจากผู้ชมทางบ้านค่ะ
ว่าแม่เปิ้ลของเราเนี่ยโดนแกล้งหรือแกล้งตัวเองค่ะ
เพราะว่าเวลาไปออกรายการต่างนานาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะ
จะโดนแคปชั่นหนึ่งคอมเมนต์หนึ่ง
แม่เปิ้ลจ๊ะแม่เปิ้ลเนี่ยเต้นไม่ตรงจังหวะเลย ท่าเต้นอะไรยังไงเนี่ยซึ่งงานนี้แม่เปิ้ลยืนยัน ใครว่าแม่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
ว่าจะแบบว่าพอแต่งตัวเซ็กซี่จะมีแบบความ

รอบหน้าถ้ายืมอีกเดี๋ยวจะคิดดอกเบี้ยเลย

ราศีใดช่วงนี้ร่ำรวยเฮงที่สุด

กุมค่ะ แล้วในนั้นก็จับโบนัสได้อีก

กฎหมายแม่ไม่ได้ไม่ได้ แม่พูดเล่นแน่ เงินเท่านั้น

เขาเป็นตำนานของการตอบคำถามนะ
อย่ามาหาว่าเขาเต้นแบบไม่ตรงจังหวะ

เออเรื่องจริงคุณผู้ชมค่ะ